เอาลวดสลิงรัดตรงช่วงเอว
รัดตรงช่วงเอวแล้วก็ขันชะเนาะ
เพื่อให้มันแน่นแน่นมากยิ่งขึ้นนะคะ
สุนัขตัวนี้เนี่ยคือมีคนไปได้ยินเสียงมันร้องอะค่ะ
เขาก็เลยสงสัยว่ามันร้องทำไม
พอไปดูก็อย่างนี้แหละค่ะ
อย่างที่ เราเล่าให้ฟังคือมันถูกลวดสลิงรัดเอว
เกือบจะขาดสภาพตอนที่กู้ภัยไปเจอนะคะ
อันนี้คือกู้ภัยของมูลนิธิประชาสันติศุกร์อำเภอเมืองกระบี่ค่ะ
สุนัขจรจัดเนี่ยคุณผู้ชมดูนะคะ

อยู่ที่ป่าย่าริมถนนคุณแม่ที่ตำบลปากน้ำ
ก็ไปเป็นสุนัขเพศผู้ค่ะ
ร้องอยู่เขาก็พยายามจะเข้าไปช่วยมันนะคะ
เอวมีแผลชะกันเพราะว่าลวดสลิงลัดเอาไว้แน่นเลย
ถ่วงด้วยเส้นเหล็กเส้นขนาดใหญ่
บิดจนตัวเอวมันเกือบขาด
เนี่ยค่ะคือกลัวก็กลัวเจ็บก็เจ็บ
มันเห็นคนแปลกหน้ามันก็วิ่งหนีตามธรรมชาติของมัน
แต่กู้ภัยก็ต้องพยายามเอาตัวมันกลับขึ้นมานะคะ
แล้วก็ช่วยกันตัดลวดสลิงออกให้
เนี่ยค่ะจับจับจนได้นะคะ
แล้วก็ตัดลวดสลิงออกให้
แล้วก็ประสานเทศบาลเมืองกะบี่

คือถ้าปล่อยไว้ตายแน่นะคุณผู้ชม
คือกู้ภัยเขาเล่าบอกว่าเมื่อเช้าเนี่ยมีคนไปวิ่งออกกำลังกาย
แล้วก็โทรมาแจ้งบอกว่าเจอสุนัขตัวนี้นอนเจ็บอยู่ข้างทางนะคะ
ลวดที่รัดมันเนี่ยคล้ายกับสายเบรกรถมอเตอร์ไซค์ค่ะ
จนเป็นแผลกินเข้าไปในเนื้อเอวเลยค่ะ
คาดว่าคงมีใครเอาไปรัดมันนะคะ
จนทำให้ลวดสลิงลัดเข้าไปในเนื้อ
เป็นแผลชะกันก็น่าจะโดนมาหลายวันแล้วเหมือนกันนะคะ
เพราะว่าสภาพเริ่มแห้งแล้ว
แต่ตอนนี้ก็ต้องนำตัวมันส่งไปรักษาโดยด่วน
นี่ตอนที่เขาไปพยายามจะช่วยเหลือมันนะคะ
ก็ช่วยได้สำเร็จแล้วค่ะตอนนี้อยู่กับสัตวแพทย์แล้วค่ะ